รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อายุรถคันนี้กี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ตอนผมเรียนอยู่
ชั้นปปฐมดีกว่า
สภาพเบรกก็คือมันจะต้องจับกับล้อ
แต่ตอนนี้ยางเนี่ยไม่มีแล้ว

คุณแม่ซึ่งต้องไปโรงเรียนทุกวันนะ
ค่ะ ตรงบ่าทั้งสองข้างก็ต้องแบกกระเป๋าค่ะ

ทำมาตลอดเท่าอายุของเขาเลย
ใช่ค่ะ แม่ทำได้แม่สู้ด้วยใจทั้งหมดค่ะ
รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็มขวด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่กำลังเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการเกมโชว์นะครับ
ที่เป็นเพื่อนของชาวรากย่าผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศเลยนะครับ
แล้วก็ดำเนินมาก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นดูรายการของเรายิ่งสมัครมา
ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตลอดการ
เพราะว่าเรามีเงินรออยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่อั้นยิ่งร้องครบได้สิบเพลงหยิบไปเลยหนึ่งล้าน
ล้านบาทกับสิบเพลงที่ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดีนะครับ
แค่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงที่เขาแต่งกันออกมาเป็นครั้งแรก
เป็นของต้นฉบับเท่านั้นเองนะครับ
ง่ายง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
แต่มีข้อแม้ข้อเดียวค่ะจะมารายการของเราได้
คุณตกอยู่ในสภาวะลำบากก็จริงแต่อยากให้จิตใจคุณแข็งแรงและพร้อมจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ครับเหมือนกับนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นขวัญใจของพวกเราทุกคนในห้องส่ง
แล้วก็น่าจะเป็นขวัญใจของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับพบกับเขาเลยนะครับ
น้องครูผู้พิการทางกายแต่หัวใจไม่แพ้ครับ
ขอบคุณมากครับบัง
วันนี้มาในชุดเหมืองคนเมือง
คนเมืองหนุ่มเมืองเจ้า แม่นแล้วครับชุดเมือง แนะ

เนี่ยวันที่แล้วคุยกันเราก็ลืม
ลืมสังเกตรถของน้องครูไป

ก็คือนี่แหละอายุรถคันนี้กี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ตอนผมเรียนอยู่ชั้นปปฐมดีกว่า
ปฐมตอนนี้อยู่มหาวิทยาลัยแล้วก็ กี่ปีได้
อันนี้ถือว่าเป็นรถคันแรกไหมฮะ
ก็เหมือนเป็นคันที่สอง
อันนี้คือคันที่ เพราะว่าคันแรกก็คือเสียไปแล้ว
เสียไปแล้วเป็นคันใหม่หรือว่าอันนี้เอามาจากไหน
อันนี้เป็นรถมือสองของจากอีกคนนึงครับ

ใช่ครับเขาบริจาคให้มา บริจาคให้มา

นึกว่าเป็นเบาะจับตรงนี้คุณผู้ชม
อันนี้ไม่ใช่เบาะจับนะคะอันนี้เป็นเทป
คุณป่าเป็นเทปไม่รู้ว่าร้อยตลับหรือว่ายังไงตรงนี้
นอกจากนั้นนี่มีหนังยางอันนี้เอาเอาไว้ช่วยอะไรฮะ
ยึดไม่ให้มันเวลายกล้อมันมันจะได้อยู่อย่างนี้เหมือนเดิม
สภาพเบรกก็คือมันจะต้องจับกับล้อแต่ตอนนี้ยางเนี่ยไม่มีแล้ว
ดอกหมดเบรกไม่อยู่ ศึกหมดแล้วฮะ สี่ล้อ ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่
แต่ที่อยากได้จริงก็อุปกรณ์วาดรูปมากกว่าครับ

แต่พี่ว่ารถก็สำคัญนะ ใช่เพราะว่าก่อนที่บอก ใช่
มันจะทะลุลงไปแล้วตัวน้องครูจะลงไปอยู่ข้างล่างด้วย
เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้มากแล้วนะเนี่ย ขาดจะหมดอยู่แล้ว
ครับแม่ก็จะใช้เข็มเย็บผ้ามาเย็บ
ชุนแบบกางเกง ใช่ใช่ คือเราคุยกับครูมา
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็จะเห็นว่าเขาไปวาดรูป
แกะสลักไปอะไรแบบนี้แต่อย่าลืมว่าเขาไปด้วยตัวเองไม่ได้แน่
เขาจะต้องมีพาร์ทเนอร์นั่นคือคุณแม่
ไปไหนไปด้วยกันคุณแม่ทำอะไรให้เขามั่ง

ก็ถ้ามีงานอะไรก็ต้องเข็นเข้าไปแล้วต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะ
เกี่ยวกับการวาดรูปค่ะเป็นสีเป็นกระดาษภูกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตรงบ่าทั้งสองข้างก็ต้องแบกกระเป๋าค่ะ

ทำมาตลอดเท่าอายุของเขาเลย ใช่ค่ะ
แม่ทำได้แม่สู้ด้วยใจทั้งหมดค่ะ
แล้วเวลาไปเรียนไปเรียนที่มหาลัยคะคุณแม่
เรียนที่มหาลัยเหรอ คุณแม่ก็ไปเรียนด้วย

จนอาจารย์แซวบอกเออถ้าปะถ้ากลับนี่น่าปริญญาน่าจะได้สองใบ
คุณแม่ทำอะไรบ้างวันหนึ่งเวลาลูกไปมหาลัย
ก็พอไปถึงมหาลัยก็ไปทานข้าวก่อนนะคะ
ให้เขาอยู่โรงอาหารก่อนแล้วก็เอาอุปกรณ์ขึ้นไปไว้ที่ห้องเรียนชั้นเรียนค่ะ
เราเซ็ตอัพเสร็จคุณแม่ลงมาหาเขา
ค่ะลงมาหาเขาแล้วก็เข็นเขาไปที่บันไดค่ะ

เป็นบันไดค่ะมีสามชั้นนะคะต้องช่วยกันยกขึ้นไปเรียนค่ะ
คุณแม่ซึ่งต้องไปโรงเรียนทุกวันนะ

เพื่อนนะคะเขาจะมีเพื่อนๆเวียนกันช่วยค่ะ
เพื่อนที่ยกอยู่เนืองประจำเจ้าประจำเลยที่มาแบบยกน้องครูนี่มีใครบ้าง
ยกนี้มีสี่คนเขาจะแวะเวียนกันมานะครับเยอะเยอะ

ใช่ทุกคนทุกคนบอกคนก็เชียร์ให้มารายการนี้ด้วย
แสดงว่าทุกคนดูอยู่มีใครบ้างไหมที่เรียนอยู่ด้วยกันแล้วพลาดโอกาสทองที่จะยกรถเรา

ใช่เออมีวันนั้น วันนั้นเพื่อนผู้ชายเขาไม่อยู่กัน แล้วมีผู้หญิงเขาก็ช่วยกันยกกัน
น้องครูด้วยหุ่นผอมเพียวในแบบของเรา เพื่อนหญิงที่จะต้องยกเราต้องใช้จำนวนเพื่อนหญิงกี่คน
มีข้างหน้าสองคน แล้วข้างหลัง อ่า
มีอีกหนึ่งคำถามที่เพื่อนจะต้องยกเราขึ้นยกเราลงเนี่ยถามหน่อยว่ามหาลัยเราทำไมถึงไม่มีทางลาดให้สำหรับรถเข็น
ด้วยว่าผมเป็นคนพิการที่นั่งรถเข็น
เป็นคนแรกที่ได้ไปเรียนที่ที่ส่วนที่เรียนเกี่ยวกับศิล
ปะ เพราะว่าที่จริงตึกนั้น
เด็กที่พิการทางการได้ยินได้ไปเรียน

แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มมีทางลาดเล็กขึ้นไปให้ครับ
อธิการบดีแล้วก็คณะบดีเขาก็ใจดีอย่างนี้
ก็บางครั้งเขาก็เห็นเราทำงาน
เขาก็จะแบบว่าเออเดี๋ยวสร้างห้องน้ำคนพิการไว้ให้ตรงนี้นะอย่างนี้
แต่ผมก็อยากจะบอกว่าสร้างทุกชั้นได้ไหม
เขาสร้างไว้ชั้นหนึ่งแล้วผมเรียนชั้นสาม
ก็ต้องให้ สมุนเรายกลงมาอีกนะ

ทีนี้ สิ่ง ที่ลูกต้องการที่สุด ที่แม่อยู่ด้วยกันมาตลอด

ต้องการโอกาสมากกว่า
ตอนนี้ก็รัฐบาลเขาก็ให้โอกาสให้น้องได้เรียนนะคะ
น้องก็อยากจะเรียนให้สูงที่สุดค่ะ
อยากจะเป็นอาจารย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนด้านร้องเพลงนี้
เมื่อก่อนน้องก็รักมากจะร้องทุกวันไงค่ะ
น้องชอบแต่น้องขาดโอกาสค่ะ
มีโอกาสแต่ก็ขอขอบคุณทางรายการนะคะ
ทีนี้น้องเขาได้สิทธิ์เรียนถึงปริญญาตรี
คือเรียนฟรีแต่ว่าพวกอุปกรณ์

แล้วอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพวกศิลปะ

หลอดละประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
แล้วผมไม่ได้ใช้แค่สองสามสี
ใช้เป็นสิบสิบสีอย่างนี้ค่ะ
เซตหนึ่งในการวาดรูปเนี่ยในอุปกรณ์ที่เราต้องใช้

กว่าสี อันนี้คือสีสีน้ำมัน สีอะคริลิก สีอะคริลิก
หมายความว่าแม่คุณแม่ไปไหนด้วยกันที

คุณแม่ของกี่กิโลในกระเป๋าที่เราต้องแบกให้เขา
แค่สีก็หลอดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ

ทีนี้มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคุณแม่?
มีค่ะช่วงนี้ก็เจ็บแขนนะคะ

ว่า บางวันก็ปวดหลังนะคะ

คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้ จะสี่สิบห้าค่ะ

หลักก็น่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์
เงินที่ต้องใช้เพราะยิ่งเรียนสูงขึ้นต้อง

ไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องเอามาใช้เพื่อให้เราเกิดความชำนาญ

เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เงินเยอะนะ
ก็บอกกับเราตั้งแต่แรกนะครับน้องครู นักสู้ชีวิตของเราต้องการหกเพลง

ตอนนี้ได้ไปแล้วสองเพลงนะครับ

ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่เพลงที่จะต้องทำให้ได้ตามฝัน
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยอยู่ครบเลย
ก็จะมาเริ่มกันที่เพลงที่๓
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

แต่เป๊กเห็นรอยยิ้มของน้องครู

มาภาคกลางแล้วพอมีเสียงเสียงคล้ายเหมือนเสียงขลุย
โอท็อปจริง ๆ เลยนะครับ

นะน้องภูเปิดมาเจอของคุณเบิ้ลปฐุมราช
ออกอีสานหน่อยเพลงที่สองบ่าวี
วันนี้มาเพลงที่สามมาภาคกลาง

แต่ถ้าสู้ก็มีตัวช่วยยังใช้ได้อยู่
แต่ถ้าร้องผิดสองหมื่นก็เหลือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

แล้วก็ไปเพลงต่อไป

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

มาเพื่อสู้ค่ะสู้มาตลอดอยู่แล้ว
ครั้งนี้ก็เช่นกันแน่นอนว่าต้องสู้ค่ะ
แล้วตัวช่วยล่ะครับถึงเวลาของเขาหรือยัง
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้๓แผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

เอาละถ้าพร้อม

หมื่นบาท

เส

มนต์ขลัง

ม เด็ก

ส

วนอารมณ์

เพลงพื้น

เรา ก็ไม่

หายเพราะเรี

ลาน

ที่ไหน

นั้น ลูกทู

ที

ฝัน เป็

น้ำเสียงเนอเนอ ให้เธอช่วยที
เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม
เห็นแม่ร้องไห้ทุกคืนทุกคืน
วันหนึ่งแม่ก็พูดกับผมบอกว่า
เราตายกันเถอะอย่างนี้
ผมก็บอกแม่ว่าแม่ผมไม่ตายกับแม่นะ
เพราะว่าผมยังมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำ
ผมอยากมีชีวิตอยู่ผมอยากรู้ว่าโลกนี้เป็นยังไงอีก น้องครู